คุณผู้ชมครับเรื่องของจุดคัดกรอง
ประชาชนที่ไปต่อคิวในการที่จะรอเข้าไปยังชั้นใน
ก็คือใกล้ที่สุดกับพระบรมหาราชวัง
ใกล้ที่สุดกับมณฑลพระราชพิธีท้องสนามหลวง
หลายคนไปต่อ สามถึงสี่ วันแล้ว
เพื่อจะผ่านจุดคัดกรองทั้งเก้าจุด
จุดนั้นถือว่าเป็นจุดคัดกรองชั้นใน
ใช่ค่ะเพื่อที่จะใกล้ที่สุดในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพค่ะ
แต่ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาคือตั้งแต่ตีห้านะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการปิดจุดคัดกรองชั้นรองลงมาอีก
ก็คือชั้นนอกอีก ยี่สิบ จุดโดยรอบ
ก็คือโดยรอบชั้นในเก้าจุดแล้วก็มีอีกยี่สิบจุดโดยรอบนะครับ
เช้าวันนี้ก็ยังมีประชาชนที่เดินทางเพื่อจะเข้าไปยังทั้งบริเวณถนนราชดำเนินนอก
เพื่อไปต่อคิวจะรอเข้าไปยังมณฑลพระราชพิธีท้องสนามหลวง
ก็ต้องผ่าน ยี่สิบ จุดคัดกรองนี้ก่อนนะครับ
ดังนั้นช่วงนี้เราไปตรวจสอบบริเวณจุดคัดกรองที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศ
เพื่อว่าประชาชนจะเดินทางเข้าไปยังบริเวณถนนราชดำเนิน
ติดตามได้จากคุณเกริกชัยคุณโท
รายงานมาจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศครับเชิญครับ

อยู่ระหว่างบริเวณสะพานผ่านฟ้ามุ่งหน้าสู่อนุสวรีประชาธิปไตยนะครับ
ประชาชนจะเดินผ่านจุดนี้เพื่อมุ่งหน้าสู่จุดคัดกรองที่สี่
แม้ว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาประชาชนบางคนอาจจะยังไม่แน่นอนนะครับ
แต่หลายคนก็บอกว่าจะไม่ย่อท้อนะครับหลังจากที่รอคอยมาตลอดทั้งคืนครับ
หลังจากที่ได้เปิดจุดคัดกรองเพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยเส้นทางสำคัญอีกเส้นทางหนึ่ง
คือจากยมราชผ่านสะพานผ่านฟ้าต่อด้วยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสู่ถนนราชดำเนินในที่ประชาชนจะต้องเดินเท้าเข้าสู่จุดคัดกรองที่สี่นะครับ
โดยณเวลานี้มีประชาชนเดินเข้าไปยังด้านในอย่างต่อเนื่องหลังจากต้องนอนรอมาตลอดทั้งคืนและยังมีมาอย่างต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ
แม้บางคนอาจจะยังไม่ได้พักผ่อนนะครับแต่ก็ไม่ย่อท้อเลยนะครับพร้อมที่จะลุกขึ้นมาด้วยใจที่มุ่งมั่นอยากจะได้เข้าไปใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็พร้อมจะเข้าไปเฝ้ารอต่อยังด้านในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
ทางมาแสดงความอาลัยต่อในหลวงราชการที่เก้าตลอดทั้งวัน

เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ